ทำงานในเพื่อ

บนดอยที่สูงชาวไทยภูเขา
เพื่อจะหาน้ำหาน้ำทำฝายที่ไหนอะไรที่ไหน
ก็ขีดขีดเขียนเขียนกันที่บนแผนที่แหละ
แล้วมันมีแมลงชนิดหนึ่งมากัด
แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนคันๆ
เราก็จะให้มือขวาเกานิดหน่อย

เนี่ยเอาเสร็จก็ค่อนข้างจะเย็นแล้ว
แล้วก็ประทับยืนอยู่ที่ที่พื้นเนี่ย

ถ้าหายายาอยู่ในหลอดเนี่ย
จะมีอะไรอีก พอมาถึงใกล้ๆเนี่ยท่านก็เอ้านายช่างยื่นมือมาซิจะทายาให้
ขณะที่ท่านทายาให้ท่านก็บอกว่า ตัวคุ่นมันกัด ถ้าแพ้จะบวม
อืม อ่าเดี๋ยวทายานี่สัก เดี๋ยวก็จะค่อยชั่วหรือก็หายเร็วก็ได้
ผมก็เก็บภาพนี้ไว้ตลอดตั้งแต่ปีเดือนเดือนกุมภาพันธ์พศ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็เก็บไว้ตลอดเนี่ย ไม่เผยแพร่จนกระทั่งมาทำหนังสือการทรงงานของพ่อในความทรงจำ อ่า
จึงเออถึงเวลาสมควรแล้วที่ต้องนำมาเผยแพร่
ขณะที่ทำงานนะพูดง่าย

แผนที่ทรงงานอะคิดนู่นคิดนี่สนับสนุนพระองค์ท่านจะหาน้ำฮะ
หาน้ำก็ต้องหาในแผนที่นะ มัน
มันจะคิดงานมองในแผนที่
มันไปมองภูมิประเทศทั่วไปมันไม่รู้เรื่องหรอก
อธิบดี กับ ผู้ช่วยอธิบดี ครับ
ที่ทำงานรับสนองพระราชดำริเนี่ย

ฮะ ตัวผมไปตาม ตาม ไป
ตามท่านช่วยงานด้านเทคนิค
พื้นที่พื้นที่แรกเนี่ยที่ผมไป

ภาคใต้ก็มีบ้างนิดหน่อย
เดือนเนี่ยก็จะเสด็จออกลักษณะ
ลักษณะอย่างนี้วันเว้นวัน
บางช่วงก็ถี่หน่อยทุกวัน
วันที่ส่งงานภาคอีสาน
จะเสด็จออกพื้นที่ สิบห้า วัน
ว่าก่อนเสด็จกลับกรุงเทพ
แต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ย

ว่าที่พูดไว้เนี่ยอะไร
ไม่ใช่หายไปในอากาศ
เพราะฉะนั้นเอกสารน้อยๆเนี่ย
ก็จะต้องทูลเกล้าถวาย

และอธิบดีสมัยนั้นเนี่ย
ก็แต่งตั้งผมเป็นผู้แทน กรมชลประทาน
ทำหน้าที่รับรับเรื่องรับราว
รับงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โดยตรงพระองค์ท่านรับสั่งว่า
เอาละของเก่าไม่อยากดูแล้ว

อยากจะไปหาที่ของใหม่ไปหางาน
พระองค์ท่านก็ทรงกำหนดสถานที่จะเสด็จ

พระองค์ท่านไม่โปรดที่จะบอกล่วงหน้า
นายอำเภอ กำนันก็ตั้งเต็นท์เต็มไปหมด
เซ็ตหมดเลย ฮะ ชาชนก็เต็มไปหมด

แบบนี้ไม่ไหว ไม่มีเวลา
ต้องใช้เวลาไปเยี่ยมเขา
ก็ไม่มีเวลาทำงาน อ่า
ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน
ไปหางานสถานที่ที่เดือดร้อนมีเยอะ

บอกเย็นนี้พรุ่งนี้ไป

พระองค์ท่านไม่บอกเลยนะ

พระองค์ท่านทอดพระเนตรรู้ปัญหา
บอกบอกแบบวอสั่งการ

พระองค์ท่านก็เสวยเสวยเสร็จนะ
เสวยเช้ากลางวันโดยมากท่านจะรวมกัน

ถ้าจะรับสั่งพระทิพย์หนึ่ง
ศูนย์จาก เก้าศูนย์หนึ่ง อ้าวคราวนี้เราต้อง
ตอบละ ไทม์ที่หนึ่งศูนย์รับทราบอ่า อืม อ่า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

ถ้าจะบอกหมายเลขเราก็ต้องจดนะไม่ใช่ฟังเฉยๆเดี๋ยวลืมนะ และในนี้มีชาวบ้านเขาร้องหมู่บ้านถ้าจะบอกหมู่บ้านอยากจะไปหาน้ำให้กับหมู่บ้านนี้ที่พิกัดพิกัดก็เป็นตัวเลขหกตัว อ่าและจำน